มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์จริง ๆ นะคะ วัตถุอะไรที่
ตรงนี้ค่ะทำให้ดินประสิวมันปะทุแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาใส่หน้าเขาค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพค่ะต้องไปช่วยเหลือโดยเร็วนะคะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าผู้ชายวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีที่บ้านหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
เล่นบ้างไฟแล้วถูกระเบิดใส่ก็ปวดแสบปวดร้อน
ทั้งใบหน้าทั้งหน้าอกแล้วก็ขาข้างขวามีสะเก็ดระเบิดเป็นรอยด้วยนะคะ
ประมาณหนึ่งถึงสองแผลก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
นายบัวพาค่ะซึ่งเป็นคุณตาของคนที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะ
บอกว่านั่งอยู่ใกล้หลานห่างกันไม่ถึงสองเมตรเขาเห็นว่าหลานชายเนี่ย
แล้วทีนี้พอเอาสว่านไปเจาะมันก็เกิดความร้อน
ดอกสว่านมันร้อนใช่ไหมคะก็เสียดสีกับดินประสิว
กระเด็นไปไม่มีทิศทาง โชคดีนะคะที่ไม่กระเด็นเข้าตานะคะ ครับ
งั้นก็อาจจะตาบอดได้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเสียงมันดังไปถึงทุ่งนาเลย
ก็เลยตกใจพากันมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าจุดบั้งไฟเล็ก
บางคนก็คิดว่าจุดประทัดยักษ์ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีคนบาดเจ็บแบบแหม่หุดหวิดที่จะตาบอด
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์เตือนกันนะคะวัยรุ่นที่ชอบเล่นบั้งไฟก็
อย่าเรียนแบบนะคะไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์มากพอหรือ
ไม่ได้ไม่ได้ใคร่ครวญให้ดีก็อาจจะเกิด อันตรายแบบ นี้ได้ค่ะมันคือสว่าน